สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามพบกับดิฉันวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่บรรยากาศก่อนการแถลงเปิดตัวลงเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ของคนตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่โรงแรมภูแมนซอยรางน้ำ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวไทยรัฐ

บรรยากาศก่อนการแถลงข่าวของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ที่เตรียมจะลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับ
มีบรรดาสื่อมวลชนจากหลายสำนักนะครับเดินทางมาร่วมรอทำข่าวกันเป็นจำนวนมากครับ
โดยการแถลงข่าวในวันนี้ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผบตร.
นอกจากจะมีการประกาศตัวลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับ
จะมีการแถลงนโยบายการบริหารงานของตัวเอง
และก็จะมีการเปิดตัวโค้ดเฮงวิทยาลหกุลอดีตโค้ชทีมชาติไทย
นะครับจะยังไม่มีการเปิดเผยตัวกันในวันนี้นะครับ
สำหรับในเวลา สิบสาม นาฬิกานะครับ
พลตำรวจเอกสมยศจะมีการแถลงข่าว
ถึงนโยบายที่จะใช้บริหารนะครับ
ซึ่งมีนโยบายไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ
ช่วงนี้ส่งกลับไปทางสตูดิโอครับ
ขอบคุณคุณเกริกชัยค่ะ ก็สามารถติดตามการแถลงข่าวนะคะ รวมถึง ระเบียบ
การต่างที่สำหรับจะลงสมัครรับเลือกตั้งนี้นะคะ
ได้ทางไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวันค่ะ